เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว

ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีหลายที่เลย
แล้วก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ

บางคนเอาเศษอิด
ซึ่งเป็นโบราณวัตถุกลับบ้านไปด้วย

ก็คือเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สำนักพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
มีการนำเศษซากอิดซากปูนแตกหักสามชิ้น
ที่นักท่องเที่ยวเอาไปกลับบ้านแล้วนะ

เจ้าหน้าที่ท่องเที่ยวเอากลับไปไว้ที่วัดมหาธาตุเรียบร้อยแล้ว
เขาส่งมาส่งกลับมาที่การท่องเที่ยวที่ประเทศไทยทำไม
อย่าบอกนะว่ามีเรื่องของผีสางหรือเรื่องวิญญาณ
เขาบอกว่าชีวิตเขาอยู่ไม่เป็นสุขเลย

เขาก็เลยต้องรีบส่งกลับมาที่ประเทศไทย

อังกฤษเขาส่งกลับมาให้นะคะ
เรื่องราวนี้ถูกโพสต์ผ่านโลกโซเชียลมีเดีย
ผู้โพสต์คือเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือททสำนักงานพระนครศรีอยุธยา
ระบุแบบนี้บอกว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เก็บซากอิดปูนจากโบราณสถานกลับไปที่ประเทศของตัวเอง
แล้วเจอเหตุการณ์แปลกจนทนไม่ไหว
ตัดสินใจส่งคืนค่ะ
โดยเศษซากอิดปูนแตกมี สาม ชิ้นด้วยกัน
ถูกส่งเป็นพัสดุปรายศนีย์มาจากอังกฤษ
ส่งถึงทททสำนักงานใหญ่
ซึ่งเจ้าหน้าที่ททเขียนข้อความระบุ
ให้นำโบราณวัตถุสามชิ้นกลับไปไว้ที่โบราณสถานดังเดิม
ทีมข่าวก็เลยต้องไปสอบถามนายพานุพงศ์แพ่งกุล
เจ้าหน้าที่ททสำนักงานอายุทยาเนี่ยนะคะ
ทราบว่าเจ้าหน้าที่เอาเศษซากอิดซากปูน
กลับไปไว้ที่ที่เดิมแล้วก็คือที่วัดมหาธาตุ
เพราะเชื่อว่าเป็นโบราณวัตถุที่อยู่ในบริเวณนั้น
และเหตุการณ์นี้เป็นการเปิดเผยออกมาของททอายุทยานะ

เพราะเคยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นจากทางยุโรป
จากทางเอเชียเคยลองของมาแล้ว
ก็คือเอาเศษอิดเศษปูนที่อยู่ในเขตโบราณสถาน
แอบเก็บแอบนำติดตัว

บางคนคิดว่าจะเอาไปเป็นเครื่องลางของขลังหรือของที่ระลึก
แต่เมื่อเอากลับไปจริงกลับมีเรื่องราว
บอกว่าเหมือนมีคนไปตามทวงคืน
จนต้องส่งพัสดุกลับมาถึงไทย
และบางคนก็เคยนำกลับมาคืนด้วยตัวเองก็มีค่ะ